เกิดขึ้นในสองพื้นที่คือที่เชียงใหม่แล้วก็ที่เชียงรายนะครับ

เป็นรถห้องเย็นส่งของกำลังวิ่งเข้าตัวเมืองเชียงใหม่
แต่ปรากฏอยู่คุณคนขับรถบอกได้กลิ่นเหม็นไหม้
แล้วไฟก็ลุกขึ้นมาทันทีนะครับ
เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองแม่เหี่ยระดมฉีดน้ำกลางสายฝน
เพื่อสกัดเปลวเพลิงที่กำลังโหมลุกไหม้

จอดอยู่ริมถนนเชียงใหม่ฮอดขาเข้าเมือง
โชว์รูมขายรถยนต์บริษัทสยามนิสันเชียงใหม่นะครับ
ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
พบว่าส่วนหน้ารถได้รับความเสียหายอย่างหนักครับ
จากการสอบสวนนางนัทมนต์เพชรโกเจ้าของรถ
ก็ให้การนะครับว่าก่อนเกิดเหตุได้ไปส่งของที่จังหวัดแพร่

ขากลับก็ได้ตีรถเปล่าจะกลับมาที่เชียงใหม่
ขณะที่ขับรถมาถึงที่เกิดเหตุนี่แหละครับ
ได้กลิ่นไหม้จากห้องเครื่องยนต์หน้ารถ
แล้วก็มีกลุ่มควันไฟพวยพุ่งเข้ามาในห้องโดยสาร
ให้ลูกน้องรีบจอดรถทิ้งไว้ข้างทาง
แล้วต่างคนต่างก็วิ่งหลบหนีลงมาจากรถนะครับ
แล้วเพลิงก็ลุกไหม้ทันทีลุกไหม้ที่กระโปรงหน้ารถ
มีพลเมืองดีช่วยแจ้งรถดับเพลิงมาฉีดน้ำสกัดไว้ได้นะครับ
แม้ว่าท่ามกลางฝนที่มันโปรยปลายตกลงมา
แต่ก็ไม่สามารถที่จะดับเพลิงไว้ได้
ก็รถดับเพลิงมาใช้เวลากว่า ยี่สิบ นาทีจึงดับไว้ได้นะครับ
หลังเกิดเหตุตำรวจก็ชักลากรถคันนี้ไปเก็บไว้ที่โรงพัก
แล้วก็จะแจ้งตำรวจพิสูจน์หลักฐานเนี่ย
ให้มาตรวจสอบถึงสาเหตุของการเกิดเพลิงไหม้รถครั้งนี้ต่อไปนะครับ

เกิดเหตุไฟไหม้รถเก๋งยี่ห้อเชฟโรเรต
ที่บริเวณลานจอดรถร้านยาริสา
ติดกับถนนผนโยธินฝั่งตะวันออกที่ตำบลบ้านดู่อำเภอเมือง
เจ้าหน้าที่ก็เร่งเข้าฉีดน้ำสกัดใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีนะครับ
จากการสอบสวนนางสาวสุรีรัฐยศมาเป็นชาวตำบลเมืองพานเจ้าของรถ
เล่าให้ฟังว่าขณะที่เลิกงานเธอก็ได้เดินไปที่รถ

จากนั้นก็ได้ยินเสียงระเบิดที่ห้องเครื่องทันที นะฮะ
แล้วก็เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นทันทีนะครับ
ได้แต่รีบนำสิ่งของมีค่าออกมาจากรถ
ก่อนที่จะโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือ
เจ้าของรถบอกอีกนะครับว่ารถไม่ได้ติดแก๊ส

ได้นำรถไปซ่อมที่อู่แห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่
เนื่องจากความร้อนฮีเตอร์มันขึ้น
และรถก็สามารถใช้งานได้ตามปกติหลังจากซ่อมเสร็จแล้ว
ส่วนสาเหตุนั้นตำรวจก็จะได้ตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงต่อไปนะครับ